ไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ล่าสุดจะเป็นอย่างไรติดตามกับผู้สื่อข่าว
เราค่ะคุณสิริวัณรักษัตริย์รายงานสดมาจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
เชิญเลยค่ะ ค่ะบรรยากาศของการแข่งขันกีฬาสีประชาชนของกลุ่มทะลุฟ้านะคะ
ก็เริ่มมาตั้งแต่เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีไปดูบรรยากาศล่าสุดกันค่ะ
ตอนนี้นะคะได้มีการแข่งขันกีฬาสีไปสองชนิดแล้วนะคะ
ชนิดแรกก็เป็นสเก็ตบอร์ดค่ะแล้วก็มีการเล่นกีฬาปิด ตีหม้อนะคะ
ของทางมวลชนค่ะซึ่งบรรยากาศตอนนี้นะคะ
ก็จะมีการ เริ่มในการแข่งขันกีฬาชนิดต่อไปค่ะ
พื้นที่ที่ทางกลุ่มทะลุฟ้าใช้ในการจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะ
ก็ใช้บริเวณด้านหน้าวงเวียนนะคะ
ซึ่งทำให้การจราจรทั้งสองฝั่งทั้งขาเข้าขาออก
สามารถที่จะใช้การได้ปกตินะคะ
ทางกลุ่มทะลุฟ้าก็บอกว่า
วันนี้กิจกรรมมีไฮไลท์สำคัญเลยนะคะ
โดยเฉพาะช่วงที่จะไฮปาร์คพูดถึงระบบการทำงานของรัฐบาลค่ะ
ไปดูเรื่องของการดูแลเรื่องความสงบเรียบร้อยนะคะวันนี้ทางสอนอชนะสงครามค่ะ
ก็มีการนำกำลังตำรวจประมาณหนึ่งกองร้อยนะคะมาดูแลอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนค่ะ
ดูเรื่องของการจราจรแล้วก็คาดว่าหลังจากการชุมนุมการจัดกิจกรรมเสร็จสิ้น
ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีกิจกรรมทุกอย่างก็จะยุติมวลชนทุกคนก็จะแยกย้ายค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นนะคะที่บริเวณอนุสาวรีประชาธิปไตยค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ ค่ะ
ขอบคุณคุณสิริวัณรักษัตริย์ด้วยนะคะ คุณผู้ชมยังสามารถเกาะติดสถานการณ์ข่าวต่างๆนะคะ จากทางไทยรัฐทีวีได้อย่างต่อเนื่องค่ะ